ส่วนอีกประเด็นนึงอันนี้เราก็เคยเล่ากันไปประมาณ สองสาม วันอาทิตย์ที่แล้วด้วยด้วยนะคะ
เรื่องของกรณีที่มีร้านขายยาแล้วก็มีเหมือนกับเป็นโจรทั้งชายและหญิงเลยเนี่ยเข้าไป
พยายามที่จะไปลักทรัพย์แล้วพอเจ้าของร้านเขารู้ตัวเขาพยายามที่จะเหมือนกับจะเรียกให้ถ่วงเวลาไว้เนี่ย
เพื่อเรียกตำรวจมาปรากฏว่าชักทั้งมีดมาแล้วก็มีวัตถุคล้ายระเบิดขึ้นมาขู่ด้วยก่อนที่จะหลบหนีไป
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็สามารถจับกุมได้แล้วหลังจากที่ไปกบดานที่จังหวัดชลบุรีค่ะ
สำหรับในเรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เป็นความคืบหน้าจากเหตุการณ์ที่มีวัยรุ่นชายหญิง
ก่อเหตุลักษัพร้านขายยาย่านถนนสุขสวัสดิ์เมื่อ ยี่สิบหก สิงหาคมที่ผ่านมา
พอเจ้าของร้านจดจำใบหน้าคนร้ายได้บอกว่าเคยมาขโมยแล้วครั้งนึงเนี่ย
ตั้งแต่เมื่อเดือนมิถุนายนแล้วกลับมาก่อเหตุซ้ำ
ก็เลยพยายามพูดคุยถ่วงเวลาไว้จะได้เรียกตำรวจมาจับกลุ่ม
แต่คนร้ายก็ไหวตัวทันแล้วก็ชักมีดและวัตถุคล้ายระเบิดข่มขู่เจ้าของร้าน
ราชบูรณะและชุดสืบสวนนครบาลแปดก็สามารถจับกุมมาได้แล้วนะคะ
คือนายตะวันบุภาชาติและนางสาวพร พรนวรสมาลัยทองที่ก่อเหตุลักทรัพย์ได้แล้ว
หลังจากที่หลบหนีไปเช่าห้องพักรายวันอยู่ที่อำเภอพนัสนิคมที่จังหวัดชลบุรี
จากการสอบถามทั้งคู่เนี่ยไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่ง
นายตะวันจะตระเวนลักทรัพย์ตามร้านสะดวกซื้อ
ส่วนนางสาวพันวรสนั้นมีอาชีพค้าขายสินค้าด้านความงามทางออนไลน์ค่ะ
พอมาคบหากันได้ประมาณหนึ่งปีเนี่ยนายตะวันมีความคิดไอเดียมาค่ะ
บอกว่าไปรักทรัพย์กันดีกว่าเพื่อจะเอาทรัพย์สินนั้นเนี่ย
มาให้นางสาวพันวรสไปขายสินค้าทางออนไลน์คือไปขโมยของแล้วก็มาขายทางออนไลน์นั่นแหละ

ใช่ค่ะแต่ว่ามันไม่ถูกทางไงคะ
ทีนี้ทุกครั้งที่ไปขโมยเนี่ยจะไปด้วยกันเป็นคู่แบบนี้
ฝ่ายชายจะเป็นคนลงมือขโมยเพียงคนเดียว
ในวันที่เกิดเหตุที่ร้านขายยาเนี่ยเจ้าของร้านจดจำใบหน้าทั้งคู่ได้ก็เลยพยายามจะล็อกประตูไม่ให้ออก
ตะวันก็เลยชักมีดแล้วก็หยิบวัตถุคล้ายระเบิดมาข่มขู่บอกเปิดประตู
เขาและแฟนสาวก็จะได้หลบหนีไปเนี่ยนะคะ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหารักทรัพย์และข่มขู่ทำให้ตกใจกลัวแก่นายตะวัน
แล้วก็ข้อหาร่วมกันลักทรัพย์แก่นางสาวพันวรส
ซึ่งพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็จะเดินทางมาสอบสวน และทำแผนด้วยตัวเองคืนนี้ด้วยนะคะ

ใช่ค่ะ ช่วยช่วยได้มากเบาะ แสในเรื่องของการจับคนร้ายเนี่ยนะคะ คือ ใช่
อย่าคิดว่าคุณไปทำแบบนี้แล้วจะรอดจะหนีไปได้ง่าย

เดี๋ยวเขาก็จับได้ทำมาหากินแบบสุจริตดีกว่า